อาจารย์พร้อมประกาศชัยชนะได้เลยไหมครับ โอ้ยังครับยังครับ อาจารย์จะมีการเปิดเผยทีมงานรองผู้ว่า ยังไม่เห็น
เพราะว่าผมมารถไฟฟ้ายังไม่ได้ดูไม่รู้เท่าไหร่แล้วนี้ได้ยัง อาจารย์คาดหวังคะแนนจะถึงล้านไหมครับเกินล้าน อาจารย์พอเห็นผลเป็นอย่างนี้แล้วอาจารย์หายเหนื่อยแทนพร้อมๆกับทีมงานเลยไหมคะเพราะวันนี้ทุกคนก็รู้สึกดีอกดีใจมาก ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวต้องดูตัวเลขข้างบนก่อนครับประเมินกันอยู่ คือผมว่าตัวเลขเนี่ยมันคือสิ่งที่ประชาชนพูด ผมว่าเราก็ต้องน้อมรับ

คือถ้าฟังจากคุณชัดชาติเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
นักข่าวถามว่าจะประกาศชัยชนะเลยไหมครับอาจารย์

ยังยังเดี๋ยว ยังครับแต่สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเหลือเกิน